หมามันเห็นเพื่อนวิ่งมันก็วิ่งมันก็เล่นกันเป็นธรรมดา
แต่คุณไปดูเหตุการณ์นี้ดีกว่าว่า
พอมันวิ่งแล้วมันสร้างความเดือดร้อนยังไงบ้างคะ
คุณเห็นไหมมันสร้างความเดือดร้อนคืออะไร
เพื่อนที่ไปด้วยคุณดูนะเพื่อนแท้เขามีไว้ให้ดูตอนเราลำบาก
แล้วถ้าเพื่อนอีกคนหัวเราะนี่คือเพื่อนแท้
แหละเพื่อนแท้จะต้องหัวเราะในยามที่เพื่อนล้ม
บ้าบอคอแตกน้องใบตองมันไม่ใช่
แต่จริงอันนี้อันตรายนะอันนี้ฝากเตือนเอาไว้นะคุณผู้ชม
พูดเหมือนจะขำแต่คนล้มอาจจะไม่ได้ขำนะ

แต่ถ้าเกิดว่าศีรษะฟาดพื้นเนี่ยโอ้โหเจ็บหนักอยู่นะคะคุณ

คุณดูเนี่ยความเร็วอะสี่แรงนะสี่แรงหมา โอ้มันไวมากไม่

หมามันวิ่งสี่ขาวิ่งแบบว่าโอ้โหหางจุกตูดอะ มันแบบ คำถามคือจะรีบไปไหน ตรงนี้ก็วิ่งเล่นอยู่เป็นประจำ โหคุณ ดูดิวิ่งแบบชนชนชนแบบอะคุณดูนะ นั่นน่ะสิ ดูสิ ชนแบบ
ถามที่ดิฉันถามไปว่ามันจะวิ่งไปไหนอ่าเมื่อกี้ตัวที่หนึ่งผ่านไปนี่ตัวที่สองอะความเร็วแสงคือภาพ
เร่งความเร็วนี่ตัวที่หนึ่งเดินเดินเห็นไหมตัวที่หนึ่งเดินไปนำหน้าพอตัวที่สองอะเริ่มเร็ว

เอาภาพนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับหมาที่ชนแล้วหนี
บ้าบอคอแตกไปกันเรื่อยเปื่อย
เอายังไงดีจะบอกว่ามันก็อาจจะเป็นหมาที่คุ้นเคยกันอยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละเนาะ
แต่ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยถึงคุณป้าด้วยนะ
จริงอยากจะถามคุณป้าคนที่เป็นเพื่อน
ทำไมไม่ช่วยเพื่อนก่อนหยิบจาน
ก็คงก็คงจะเห็นว่าเออล้มแหละไม่ได้เป็นอะไรมาก
ใช่ไหมล่ะเอาแต่ฝากเตือน เราเล่าขำๆเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะคุณผู้ชมนะ เจ็บอยู่นะ
เพียงแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากคนที่คุ้นเคย
ตัวที่คุ้นเคยกันแล้วแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
เป็นอุบัติเหตุที่มันอยู่ใกล้ตัวจริง
โดยเฉพาะคนเท่าคนแก่คนสูงอายุอันนี้ต้องระวังเลยนะคะ